คุณผู้ชมคะ มาดูข่าวนี้หน่อยค่ะแหมข่าวลักษณะเนี้ย ครับ
อ่านบ่อยขโมยเสื้อในกางเกงในผู้หญิงเอาอีกแล้ว
คราวนี้มาขโมยไปสิบค่ะเสื้อในห้าชั้นในอีกห้า
แล้วเขาเลือกด้วยนะเพราะว่ากางเกงในของแฟนหนุ่มที่ตากอยู่ด้วย
เขาไม่เอาไป เลือกเอาแต่ผู้หญิงอะค่ะคุณผู้ชมเนี่ยภาพเห็นชัดๆเลยจากกล้องวงจรปิด คือไม่เอากางเกงในผู้ชาย
ค่อยเดินมาค่อยเดินมา นี่เกิดขึ้นตอนตีสองนะตีสองเกือบตีสามนะคะครับ
วันที่ยี่สิบสามมีนาคมซึ่งกล้องวงจรปิดของหอพักที่ตำบลยางใหญ่
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเห็นเลยผู้ชายคนนี้ดูดูแล้วอายุไม่น่าจะเกินสามสิบ
หมวกแก๊ปใส่เสื้อยืดหนุ่มกางเกงขายาวสีดำเดินมาหน้าหอพัก ย่องมาแบบนี้นะ
ใช่ค่ะค่อยเดินแล้วเขาก็มาที่ห้องของผู้เสียหายข้างหน้านี้
ดูสิเขาทำอะไรเห็นไหมมีเสื้อชั้นในตากอยู่ที่ราว
ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้รีบกวาดแล้วรีบไปนะจ๊ะเขาค่อยเลือก
แล้วก็ค่อยลงมือคือใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาที
หยิบชุดชั้นในแล้วก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หน้าหอพัก
ขับหนีไปเลยค่ะนี่ดูที่วงวงไว้เนี่ยคือเขาค่อยเลือกนะ
ตัวไหนดีลายไหนดีสีไหนดีทีนี้ฝากฝั่งเจ้าของเสื้อชั้นในนี้ที่เป็นผู้เสียหาย
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าตอนเย็นเธอตากชุดชั้นในเอาไว้ที่ราวตากผ้าหน้าหอพัก
พอตอนเช้าเอาจะแต่งตัวออกไปทำงานไปเก็บชุดชั้นในเอ้ามันหายไปไหนล่ะ
เมื่อวานฉันยังตากอยู่เลยปรากฏว่าเสื้อชั้นในหายไปห้าตัว
กางเกงในหายไปอีกห้าตัวแล้วกางเกงในของแฟนนุ่มที่ตากอยู่ราวเดียวกัน
ไม่หยิบไปจ้า แฟนนุ่มบอกเออของเรายังมีอยู่ ยังมีใส่อยู่ ใช่
เออทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปนะสักสามเดือนที่แล้วอะก็โดนเหมือนกัน
โดนคนร้ายเนี่ยมาขโมยชุดชั้นในทีนี้ทำยังไงอะ
หลังจากเกิดเหตุมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ชัดเลย
เขาเอาภาพทั้งหมดไปให้คุณตำรวจดูคุณตำรวจจัดการให้หน่อยค่ะไป

เดี๋ยวจะต้องตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ